เดี๋ยวจะพาไปดูหนึ่งเรื่องของความสำคัญ
ก็คือทงที่ระลึกวันมหิดล
หลายคนไม่รู้จักว่ามันมีความสำคัญอย่างไรกันบ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับความสำคัญของธงวันมหิดลครับ
วันศุกร์ช่วงเวลาของการปลดปล่อยผ่อนคลาย

หรือการเรียนกำลังจะสิ้นสุดลง

ใช้ช่วงเวลาของคืนวันศุกร์นี้

พวกเขามารวมตัวกันที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อทำทงที่ระลึกวันมหิดล

ที่อาคารศรีสวรินทิรา

ได้กลายเป็นแหล่งรวมตัวกันของผู้คนหลากหลายชีวิต
ตั้งแต่เด็กน้อยที่ติดตามครอบครัวมา
นักเรียน นักศึกษา คนวัยทำงาน

พวกเขามารวมตัวกันทุกคืนวันศุกร์ โดยมีแกนนำคือ กลุ่มนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
นี่คือกิจกรรมที่สืบทอดกันมาเกือบ หกสิบ ปีแล้ว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คือปีแรก ที่เริ่มมีการจัดทำของที่ระลึก
เพื่อมอบเป็นสิ่งตอบแทนแก่ผู้บริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ของโรงพยาบาลศิริราช ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งเป็นวันมหิดล
นับตั้งแต่นั้นมาทุกๆปี ก็จะมีการจัดทำอย่างต่อเนื่องในรูปแบบเดิมจนถึงปัจจุบัน
นั่นคือธงรูปสามเหลี่ยม ทำด้วยผ้าสี พิมพ์ภาพพระราชานุสาวรีย์
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก มีข้อความว่า
ที่ระลึกวันมหิดล วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน โรงพยาบาลศิริราช
โดยสีของธงจะเปลี่ยนไปทุกปีตามสีของวันที่ตรงกับวันมหิดลในปีนั้นๆ
เริ่มซื้อสะสมธงมาตั้งแต่น่าจะเป็นปี
พอน้องเขาเริ่มขายหลังจากนั้นเราก็ตามไปซื้อเก็บที่มูลนิธิ
เปิดร้านมาตั้งแต่ปี สี่หนึ่ง เดือนกันยาก็ก็เริ่มเห็นน้องๆนักศึกษาแพทย์
ก็เอาธงมาขายอันนั้นคือเป็นเป็นครั้งแรกที่ซื้อค่ะ
ปีพี่ก็จะเก็บทีหนึ่งก็จะแพ็คใส่รังไว้
ถ้าเราดูแลไม่ดีฝุ่นมันก็เยอะ
นอกจากกิจกรรมการนัดทำธงที่ระลึกทุกคืนวันศุกร์แล้ว
ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำควบคู่กันไป นั่นก็คือ
การเดินขอรับบริจาคเนื่องในวันมหิดล
โดยมีทงที่ระลึกเป็นสิ่งตอบแทนประชาชนที่ร่วมสมทบทุน
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ประชาชนหย่อนลงในกล่องรับบริจาค
จะถูกเรียกว่าเงินกระป๋อง
เป็นชื่อที่เรียบง่ายแต่แฝงความหมายที่ยิ่งใหญ่
เพราะนี่คือเงินของคนไทยที่มีจิตปณิธานเดียวกัน
นั่นคือการส่งต่อความสุข ความหวัง ผ่านการรักษาพยาบาลผู้ป่วย
โดยมีศูนย์กลางคือ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลของแผ่นดิน
เงินกระป๋องจะกลายเป็นเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์รักษาพยาบาล
และพัฒนาการเรียนการสอนด้านการแพทย์ต่างๆ
ธงเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของมหิดลของพระบิดา
ถึงแม้เงินจะนิดหน่อยก็เยอะค่ะมีประโยชน์มาก
ไม่ว่าสร้างอาคารอุปกรณ์ทางการแพทย์
การบริจาคมันมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะ

รายได้ส่วนหนึ่งเขาก็เอาไปใช้ในเรื่องผู้ป่วยนะคะ
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายทางเลยครับ
ทั้งเรื่องการวิจัยก็ดีหรือว่าการรักษาผู้ป่วยด้วย

สมทบทุนเป็นเงินกระป๋อง
ไม่เพียงเป็นการเสียสละทุนทรัพย์คนละเล็กคนละน้อย
เพื่อประโยชน์ด้านการแพทย์เท่านั้น
แต่ยังเป็นการส่งต่อปณิธาน
ไปสู่อนาคตของบุคลากรทางการแพทย์รุ่นใหม่
ให้พวกเขาได้รู้จักการเสียสละอดทน
และการทำประโยชน์เพื่อคนอื่น

เชิญชวนทุกคนนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง

เราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ก็ช่วยเหลือผู้ป่วยได้มากเลยค่ะ ไปสถานที่ต่างๆ แล้วพบนักศึกษากำลังถือธงมหิดลอยู่
พร้อมกับกล่องรับบริจาคสามารถบริจาคได้ครับ หรือว่าถ้าเดินทางมาที่โรงพยาบาลศิริราชตึกมหิดลบำเพ็ญครับ ตรงนั้นก็สามารถบริจาคได้เช่นกัน ท่านจะได้ธงที่ระลึกเป็นของที่ระลึกกลับบ้านไปครับผม